ต่อกันที่พี่ชมพู่ก่อนบ่ายของเรากันบ้างดีกว่า

แล้วนะจ๊ะ ท้องแล้ว แต่ว่ายังเต้นได้อยู่เต้นเบาจะบอกว่าเต้นได้เหรอ
อย่าไปเต้นแรงเต้นแรงไม่ได้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสามีเขาโป๊ะแตกคุณ

ไม่แน่ใจนะคะพอรู้ข่าวดี

เห็นแล้วเนี่ยลงไวมากตั้งแต่เช้าอะ

แล้วก็ไม่เครียดด้วยเรื่องเพศของลูก
เพราะตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะหกสัปดาห์เอง

ไหร่พี่ชมพู่วิ่งใส่เลยค่ะเป็นหยิบเป็นจับทันทีเลยนะคะแต่แหมใกล้วันหวยออกสิบหก
แล้วหลานน้อยจะให้โชคบ้างไหม
คือวันนั้นที่พอตรวจแล้วเขาเห็นสองขีดปุ๊บอะความเป็นพ่อของเขาคงแบบเฮ้ยเฮ้ย
ร้องไห้เขาก็น้ำตาคลอวีดีโอคอลกับเราคุยรถเขายังแบบน้ำตาคลอ
แล้วพอวางหูเสร็จปุ๊บตกบ่ายนักข่าวโทรมาไง
ท้องเหรอคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
แล้วก็เอ๊ะทำไมรู้ไปดูอินสตาแกรมของคุณสาโพสต์เรียบร้อย
แต่เขาบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ก็เจอแผงลอตเตอรี่ก็ซื้อเก็บไว้
เขาบอกว่าลูกก็จะให้โชคเดี๋ยวจะลองดู
เขาบอกอยากให้แม่ใบ้หน่อยจะได้ตามอะไรอย่างนี้
คุณแม่หลายคนเข้ามาเป็นห่วงคุณชมพู่ระวังนะสามเดือนแรกต้องระวังนะ
อย่าใส่ส้นสูงนู่นนี่นี่นั่นความเป็นห่วงทุกอย่างได้อ่านหมดเลยนะคะ
แฟนหลายคนก็เป็นห่วงนะคะแต่ว่าช่วงนี้ดูคุณแม่แบบว่า
ผิวพันธุ์เปล่งปลั่งมีออร่าเนอะ
ใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าคนท้องแล้วจะสวยแบบนี้เอ๊ะลูกสาวหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันไปเชื่อว่าเดี๋ยวคุณสามีก็อาจจะหลุดออกมา

เดี๋ยวก็ได้รู้นะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งหกสัปดาห์ยังไงก็
เป็นกำลังใจให้นะให้พี่ผู้ดูแลรักษาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อย่าวิ่งอย่าเต้นเยอะเหมือนที่ผ่านมา ใช่ค่ะ